ในสามข้อเก่าหาคืออย่างที่เรารู้กันฮะ
ร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงิน
เป็นการช่อกงประชาชนความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
สำหรับสองผู้ต้องหาสองรายที่เป็นชาวต่างชาติหลบหนีออกนอกประเทศไป
ขนาดเนี้ยสรุปสำนวนคดีครบแล้วสามรายที่เหลือยังติดปัญหา
พยานหลักฐานเป็นเส้นทางการเงินเนื่องจากกฎหมายนะฮะ
ทำให้กระทบต่อบุคคลอื่นธนาคารจึงต้องระมัดระวังเรื่องนี้มาก
คือจะเช็คเส้นทางการเงินต้องระมัดระวังมากเลยนะครับ
จึงอาจจะเกิดความล่าช้าอันนี้ก็ว่างั้น
สำหรับสิบเอ็ดคน ที่เราพูดถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยหมูมันมีหลายล็อตเหลือเกินเนาะ
หก สิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีแมนกับใบเตย
เพราะพยานหลักฐานก็ยังไม่เรียบร้อยต้องรอเอกสารเส้นทางการเงิน
เพราะเป็นพยานหลักฐานในสำนวนที่สำคัญในการชี้แจง
เพราะฉะนั้นแมนใบเตยเขาต้องไปหาเอกสารกลับมา
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ ธนาคารกว่าที่เขาจะให้ข้อมูลของแต่ละคนได้อะ
มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง เมื่อ ก่อนเราเดินไปธนาคารอ้าวใช่ ต้อง
เราขอดูเส้นทางตำรวจไปเอาเส้นทางการเงินของคนนู้นคนนี้ ปริ้นออกมาได้เลย
โดยให้ระยะเวลาแมนกับใบเตยถึงวันที่หกธันวาคม
จากนั้นก็จะเริ่มสรุปพยาหลักฐานแต่พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกคนฮะ

ก็ติดตามกันต่อไป ฮะ
ใช่ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา